ดูเรื่องบนท้องถนนหน่อยคุณผู้ชมค่ะไม่ใช่อุบัติเหตุนะคะ
แต่ว่านี่ก็รถนี่วิ่งไม่ได้แล่นไม่ได้กันหลายคันเลยค่ะ
เส้นขาออกจากจังหวัดสระบุรีรถเกือบสามสิบคันยางรั่วค่ะ

ครับ โอ้นู่นโอ้ภาษาถึงมาที่พี่เลย
เห็นตะปูไหมคุณผู้ชมคะตะปูยาวมากเลย ฮะ
นี่คือคลิปที่มีคนเขาโพสต์เอาไว้นะคะ เนี่ยค่ะ โอ้โห
แล้วมันหล่นอยู่บนถนนอะ แล้วมันไปมันไปเหยียบ
คือรถเนี่ยพอแล่นมาก็เหยียบตะปูยางรั่วเกือบสามสิบคัน ครับ
เมื่อสักครู่เนี่ยอันนี้คือภาพที่ผู้ใช้รถใช้ถนนกว่าสิบคน
เขาไปไม่ได้ก็ตัดสินใจมาช่วยกันเก็บตะปูก่อน
มันร่วงอยู่กลางถนนแล้วตรงนี้ก็เลยทำให้การจราจรเนี่ย
ติดขัดอย่างหนักเลยค่ะช่วงบางช่วงบางตอนเนี่ย
คุณผู้ชมจะเห็นเลยค่ะว่าตะปูที่เขาเก็บได้เนี่ยเต็มมือเลยนะคะ
คุณโอหรือว่าคุณวัชระนบน้อมค่ะนี่ดูสินี่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ
คุณโอเนี่ยเป็นเจ้าของคลิปนี้เล่าให้เราฟังบอกสามทุ่มเมื่อวานค่ะ
กำลังขับรถหกล้อกลับบ้านที่ศรีสะเกษมาถึงโค้งขาออกจากจังหวัดสระบุรี
มีคนบอกให้จอด แล้วข้างหน้าเนี่ยมีรถหกล้อถูกตะปูตำจอดอยู่ข้างทางค่ะ
พลเมืองดีที่ผ่านเส้นทางนี้ก็ต้องจอดค่ะแล้วช่วยกันเก็บตะปูแบบนี้ค่ะ
คาดว่าน่าจะร่วงมาจากรถบรรทุกที่ขนกล่องตะปูค่ะ รถขนกล่องตะปู
แล้วตะปูมันล่วงแล้วเขาไม่รู้แล้วไม่รู้ขับไปถึงไหนถึงไหนก็ไม่รู้เนี่ยค่ะ
รถที่ตามมาเจอปัญหาแบบนี้ โอ้โห เพื่อนร่วมทางไปไม่ได้เลย ยาง ไปหมดเลย
เหตุการณ์นี้รถเหยียบตะปูเสียหายประมาณสามสิบคันนะคะสามสิบคันนี้ก็มีทั้งรถพ่วง
รถเก๋งรถมอเตอร์ไซค์คุณโอเองก็โดนเหมือนกันค่ะ
บอกต้องควักเงินเกือบสองพันเปลี่ยนยางเพราะว่ายางหลังทั้งสองเส้น
ถูกตะปูตำเหมือนกันค่ะ โอ้โห